คุณผู้ชมใครที่ชอบกินละมุดแล้วชอบแบบเอาเข้าป่าเป็นคำใหญ่
แล้วค่อยแบบเอาเอาเม็ดออกมาเนี่ยระวังด้วยเพราะเม็ดมันใหญ่
มีผู้ชายคนหนึ่งกินละมุดเข้าไปแล้วไอ้เม็ดมันคาอยู่ตรงแบบในคอเอาออกไม่ได้
ต้องไปหาหมอเลยนะนะฮะอันตรายมากเอาไปดูภาพเลยครับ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
คีบค่อยเอาเม็ดมันออกมาจากไปคาอยู่ในหลอดลมนู่นนะครับ
ป่วยเป็นผู้หญิงอายุสี่สิบแปดปีแล้วกินละมุดไปตั้งแต่สองวัน
ก่อนแล้วก็พากันมาโรงพยาบาลเพราะหายใจหอบเหนื่อยหายใจ
ไม่ค่อยถนัดอ่อนเพลียไม่เต็มปอดเลยแล้วยังรู้สึกว่าจุกและ
ไม่รู้ก็เลยรีบพาห้องฉุกเฉินนะเพื่อที่จะทำการเอาเม็ด
อันนี้ออกมาจากในหลอดลมปรากฏว่ามันกลายเป็นเม็ดละมุด
คุณผู้ชมถ้าเอาออกไม่ทันหรือว่าช้ากว่านี้มันอาจจะหลุด
ลงไปลึกกว่านี้แล้วมันจะยากขึ้นจะกลายเป็นผ่าตัดใหญ่เข้าไป
นะการที่เอาคลิปนี้มาโพสต์ต้องการจะเป็นอุทาหรณ์ใครที่
ชอบรับประทานผลไม้ต้องระวังถ้าเกิดว่ามันมีเม็ดก็ดูให้ดี
เม็ดแข็งแบบนี้มันอาจทำให้เราเจ็บตัวและเสียเงินและ
เสียเวลาด้วยนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์สำหรับคนชอบทาน
ละมุดนะครับ นี่สารภาพเลยว่าหนึ่งในนั้นคือปุ้ยเองค่ะ ชอบแบบ ใช่ไหม
กลืนเข้าไปแล้วค่อยแบบบ้วนเม็ดออกมา ภูเล็กแล้วมันจะมีเม็ดทุกภูเลยเนอะแล้วมันเม็ดมันจะคมๆอย่าง
ไม่คิดเลยว่าจะเป็นเหตุการณ์แบบนี้ด้วย ไม่แล้วมันลื่นไง มันลื่น